คุณผู้ชมครับประธานรัฐสภาท่านนัดเปิดประชุมโหวตนายกรัฐมนตรี
รอบที่สาม ยี่สิบสอง สิงหาคม สิบนาฬิกานะครับ
แล้วก็ท่านคาดหวังว่าจะให้การโหวตนายกรัฐมนตรี
นั้นเสร็จสิ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
นายวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภานะครับ
เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะทำงานด้านกฎหมายของสภา
เพื่อนะครับการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สาม
ท่านยืนยันว่านะครับจะมีการโหวตในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
เวลาสิบนาฬิกาครับซึ่งการประชุมวิบสามฝ่ายในวันพรุ่งนี้
จะแจ้งให้ที่ประชุมทราบแล้วก็จะหารือเรื่องกรอบเวลานะครับ
ในการพิจารณาหรือจะเปิดให้ลงมติชี้ขาดเลยหรือไม่
เนื่องจากฝ่ายกฎหมายต้องการให้โหวตนายกรัฐมนตรี
ในห่วงเวลา สิบห้านาฬิกาและเสร็จสิ้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ยติที่นายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล
ได้ยื่นให้ทบทวนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำ
เมื่อการประชุมครั้งที่ผ่านมานะครับอาจารย์วันนอร์ก็บอกว่า
ยตินั้นก็ยังอยู่นะครับแล้วก็พยายามจะให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วครับ เลือกนายกที่เป็นเรื่องด่วนที่สุดแล้วเพราะขณะนี้ ทุกฝ่ายก็คงเข้าใจว่าเกือบสามเดือนแล้วเราไม่มี
ยกรัฐมนตรีที่จะมาบริหารประเทศจึงถือว่าวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่จะต้องทำด้วยความรอบคอบและก็รวดเร็วทางฝ่ายกฎหมายก็ได้เตรียมว่า อยากจะให้มันได้โหวตในเวลาสัก สามโมงเย็น
แล้วก็ห้าโมงครึ่งก็จบนะทุกอย่างก็จะได้เรียบร้อย